วันนี้ไปดูที่เรื่องของการศึกษากันก่อน
คณะกรรมการมูลนิธิไทยรัฐได้รับโรงเรียนบ้านร่องซ่าน
ตำบลร่มเย็นอยู่ที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวนั้น

นายมณิชสุขสมจิตนะฮะบรรณาธิการอาวุโส
และประธานโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพื่อชุมชนในชนบท
พร้อมด้วยทางด้านของนายวิเชนโภชนุกูล
เลขาธิการมูลนิธิไทยรัฐ
เดินทางไปดูความพร้อมของโรงเรียนบ้านร่องซ่าน
เพื่อรับเข้าโครงการ
โดยมีนายพิชิตเตชะนาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านร่องซ่าน
นายธินกรอินทรนามผู้อำนวยการสำนักงาน
พร้อมด้วยผู้ปกครองและคนในชุมชนให้การต้อนรับนะครับ
แล้วก็ไปร่วมกันทำประชาพิจารณ์
บรรยากาศนั้นก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นแล้วครับ
ผู้ปกครองและคนในชุมชนก็สนับสนุน
ในการเข้าร่วมโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

เป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยเก้าบ้านร่องซ่าน
ภูมิในการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
บอกว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์
ต่อการศึกษาและชุมชนเป็นอย่างมากครับ
จากนี้ไปก็จะนำเสนอไปยังคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดพยาว
เพื่อประกาศชื่อเป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยเก้าบ้านร่องสั้นต่อไป

เป็นความโชคดีของโรงเรียนบ้านร่องซ่านและชุมชน
ที่ได้รับการสนับสนุนจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ปัจจุบันโรงเรียนนั้นได้สอนตั้งแต่ปฐมวัยถึงมัธยมศึกษานะครับ
มีนักเรียนทั้งหมด หกร้อยสามสิบห้า คนและบุคลากร สี่สิบสาม คน
มูลนิธิไทยรัฐได้เข้าไปสนับสนุนโครงการต่างกว่า ยี่สิบ โครงการ
โครงการอาหารกลางวันรวมไปถึงอุปกรณ์ทางการศึกษา

ที่สำคัญนั้นยังเพิ่มสองหลักสูตรคือวิชาสื่อมวลชนศึกษาและวิชาความเป็นพลเมืองดีด้วยนะครับ
และเมื่อประกาศอย่างเป็นทางการว่าเป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยเก้าบ้านร่องสั้น
ก็จะเป็นหนึ่งในโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพื่อชุมชนในชนบท
โดยได้จัดตั้งเพิ่มอีก สิบ โรงจาก หนึ่งร้อยหนึ่ง โรงเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โรงเรียนนะครับ
ในโอกาสเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย ปีชาตการ ที่องค์การยูเนสโกนั้นประกาศยกย่องนายกัมพลวัชรพล
อดีตภูมิในการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเป็นบุคคลสำคัญของโลก
เป็นผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชนครับ